ไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าใครจะได้
ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค

ด้วยการส่งเพียงแค่ฝาเดียว
ดื่มแล้วส่งไปทั้งหมดหนึ่งฝาครับ
ส่งฟ้าเดียวครับ อยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ

ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว

ไม่เชื่อถามแฟนแล้วก็ถามเถ้าแก่ดูครับ

และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้
เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี

เพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คาราบาลแดงสิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง

สายตาสายตา ปากปาก

ยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม มองทางซ้ายมองทางซ้าย เออ เริ่มเห็นฟัน

ไปแล้วไม่มีใครได้ยิน เฮ้ย สองสาวพอได้แล้ว ทำอะไรของพวกคุณครับเนี่ย โอเค เลิศ อะไรของคุณ โอ้โห บ่นเป็นลุงเลย ก็สอนน้องๆอยู่ เอา เนี่ยน้องเขาเนี่ยจะต้องออกสื่อ
ต้องถ่ายรูปก็ต้องฝึกมารยาทฝึกการออกถ่าย กล้องนิดนึง การเห็นไหมเนี่ยเออ
ถ่ายยังไงเผื่อถ้าเกิดน้องมีโอกาสไปแจกทอง

น้องเขาจะได้มีรูปสวยเอาไว้โพสต์

ขึ้นมาได้แล้วมานี่มามา
ลุงเนี่ยขี้บ่นจริงๆ นี่จะบอกแบบนี้

เขาเหลือเวลาอีกแค่สองวันเขาจะจับแจกทองล้านครั้งต่อไปแล้ว
ฉันก็ต้องไปสอนน้องเขาโพสต์ท่า

ถูกต้องให้ยิ้มสวยเวลาแจกทองให้กับผู้โชคดีแล้วก็จะมีกำลังจิตกำลังใจ

สอง อ่า เห็นไหม เหมือนคนไม่ค่อยได้
นอนนะ นอนนี่นอน
น้อย นอนน้อยแต่นอนหน้าแตก
นี่นะเราก็การันตีเหมือนกันนะว่าเราจับจริงแจกจริง
ส่งมาเนี่ยแล้วก็ไปส่งให้คุณจริงถึงที่เลยนะคะ
ใช่แล้วต้องบอกให้คุณผู้ชมนะตั้งสติตั้งใจจดจ่อรอคอยให้ดี

แล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรออยู่นาน
ไปลุ้นกันเลยว่าผู้โชคดีสำหรับวันนี้คือใคร
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะตามหาผู้เดียว ยังพูดไม่จบ โอ้โห ทีม โกย อะไรวะโอ้ใจร้อน อยาก หา ผู้โชค
พร้อมแล้วเอาคุณพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วทุกคน
โกยเลย ไปโกยคุณชนะโกยอีกโกยสูงโกย
ชนะโกยอีกโกยอีกอย่าอู้

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

วันเสาร์นี้เราจะจับแจกทองล้านที่ห้าแล้วค่ะ

และคันโซคุณสองมาเยอะเลยค่ะ